เป็นการลองทีมครับก่อนชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานแล้วก็ไทยเตรียมซีเกมไปด้วยในตัวเลยนะครับ
ชุดขาวเป็นกาต้า แทงบอลทะลุช่องเข้ามาจริงๆเกมเล่นกันได้ดีเลยนะครับ
ทีมไทยรวมตัววันเดียวก็สู้ได้หลายจังหวะแต่ตรงนี้เบียดแล้วพลาดนะครับ
ให้กาต้าขึ้นนำเป็นจังหวะโต้ไปโต้กันมานะครับ
ก่อนหน้าจะเสียประตูเนี่ยไทยก็มีโอกาสจะได้เหมือนกัน
ซึ่งสุดท้ายก็แพ้ไปครับด้วยสกอร์นี้ครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
หลังเกมเนี่ยทางโค้ชโย่งวรุษศรีมาคะกุญซือทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าขอโทษแฟนบอลทุกคน
ก็ทำเต็มที่แล้วก็มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ส่วนข้อเสียของทีมก็คือการเสียบอลง่ายเกินไป
รวมถึงจังหวะจบสกอร์ที่ยังทำได้ไม่ดีพอ
จริงยิงเท่ากันเลยนะครับทั้งเกมคนละสิบครั้งนะครับ
แล้วก็เข้ากรอบไปไทยเข้าหนึ่งกาต้าในเข้ากรอบไปสองครั้ง
ถือว่าไม่คมด้วยกันทั้งคู่นะครับก็ต้องไปปรับแก้ไขกันต่อ
ส่วนชุดใหญ่เมื่อวานครับซ้อมอย่างเป็นทางการครั้งสุดท้าย
ก็ที่ชมบุรีสเตดียมนะครับในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
เกมแรกกับทางเนปานทีมอันดับที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดของโลกนะครับ
ในเวลาหนึ่งทุ่ม ซึ่งมาโนโพกิ้งกุญซือทีมชาติไทย
ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าไม่ได้มีเวลาในการซ้อมร่วมกันมากนัก
ทีมชาติไทยนั้นไม่มีโปรแกรมแข่งขันในประเทศมานาน
การเลือกเนปานเป็นหนึ่งในทีมที่มาอุ่นเครื่องครั้งนี้ก็เพราะว่า
ดังนั้นการเล่นกับเนปานจะช่วยทำให้ได้รู้ระดับการเล่นของทั้งสองที
ก็เป็นงานสำคัญที่ทีมไทยต้องเอาชนะให้ได้